อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
บรรยากาศดีแบบนี้อาจจะเป็นบรรยากาศที่หลายคนเนี่ยเฝ้ารอคอยนะคะที่อยากจะไปชมดอกไม้สวยตามสถานที่ต่าง
แต่เช็คสภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าจะมีทั้งหนาวทั้งร้อนแล้วก็ฝนด้วยนะคะ
ทำให้เราได้เห็นเลยว่าพื้นที่บริเวณตอนบนของประเทศไทยที่แสดงสีเขียวสีเขียวเหลืองแบบนี้นะคะ
หมายถึงว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูและบริเวณที่สูงนะคะคุณผู้ชม
แต่ขณะเดียวกันค่ะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามานะคะ
ส่งผลทำให้อ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันเนี่ยมีฝนตกชุกเลยทีเดียวนะคะ
ดูจากสีน้ำเงินที่อยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยและอันดามันเห็นไหมคะ
จะค่อนข้างเข้มบางพื้นที่เนี่ยจะมีคลื่นสูงสองถึงสามเมตร
ก็ต้องเตือนล่ะค่ะว่าใครที่จะออกเดินเรือสุดสัปดาห์นี้
ควรที่จะงดเว้นไปก่อนนะคะ
ส่วนภาพรวมของการพยากรอากาศตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เป็นอย่างไรเรามาดูข้อมูลกันเลยค่ะ
ภาคเหนือนั้นดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ

เพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ส่วนเกษตรกรต้องระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วย
เช่นเดียวกันนะคะอุณหภูมิจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศา
ดังนั้นภาคเหนือภาคอีสานต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบ องศาไม่มีฝนนะคะ
กลางวันแดดดีค่ะแต่ว่าเกษตรกรต้องควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอเช่นเดียวกัน
และระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและควรปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงนี้นะคะ
สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าทะเลนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนพื้นที่รุ่มต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะ